เจาะแจ๊ริมจอวันนี้ขอเสนอ พายุสายแฟ
ได้เลือดแม่มาเต็มๆอย่าได้สงสัยก็นี่ลูกใครล่ะคะ
ลูก fashionista ยืนหนึ่งของวงการ มันก็ต้อง act ได้เบอร์นี้แหละจ้า แต่แต่แต่แต่
แต่อยากให้ดูเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นพายุเจ้าพ่อแฟชั่น
ผู้ที่สนับสนุนและเทรนด์มาเองกับมือจะเป็นใคร
ถ้าไม่ใช่แม่ชมนี่เอง
ยูแม่ขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะครับ ภาพนิ่งทำยังไงครับ
นิ่ง

เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ

พายุลูกทำไมให้ความร่วมมือแค่นี้เองล่ะครับ
ตาก็อุตส่าห์โม้ซะเยอะเชียวว่าอินเนอร์มาเต็มไม่ให้เสียชื่อแม่
ที่ไหนได้ยืนตัวแข็งเป็นหิน
ไม่เห็นจะอินเหมือนตอนหนูกินของอร่อยเลยล่ะครับพี่พายุ
เจาะแจ๊ริมจอ